คือเด็กน้อยอาจจะเล่นหรืออาจจะทะเลาะกับเพื่อน
เพราะเด็กเป็นเด็กอนุบาลอายุแค่สามขวบเท่านั้นเอง

กลับมาที่บ้านนะตาแดงปิดตาไม่ยอมลืมตาไว้แบบนี้

พ่อแม่ก็ถามว่าลูกเป็นอะไรลูกเป็นอะไร
กระทั่งพาลูกไปหาหมอ
ปรากฏว่าคุณหมอวินิจฉัยส่องดู
เขาเรียกว่าอะไรนะลูกตาดำ

ปรากฏว่าลูกตาดำของเด็กคุณ
มีรอยบาดเจ็บมีรอยแผลยาวเก้ามิลลิเมตร

ถือว่ามันยาวมากนะกับลูกตาดำตรงนี้
นี่ครับคุณหมอต้องทำการรักษานะคุณ

เป็นภาพขณะที่คุณหมอรักษา เอาเอาไหมมาเย็บ

แล้วเด็กสามขวบถูกเย็บตาดำสิบสามเข็ม

นะครับเหตุการณ์นี้กลายเป็นเหตุการณ์ที่พ่อและแม่ของเด็กหญิงหนูน้อยคนนี้นะ
ก็ไปร้องทุกข์ร้องเรียนเลยคุณดูสิ
ช่วงจังหวะของการเย็บนะขออภัยคุณผู้ชมที่ให้ดู
อันนี้เป็นทางการแพทย์จริงหมอก็เอามาเปิดเผยให้ดูเลยนะฮะ
เด็กเนี่ยดูสิถูกเย็บเพราะว่าลูกตาดำมันเป็นรอยเหมือนแหก
เออเอาให้ดูแค่นี้พอนะครับ
ทีนี้ผู้สิทธิ์ข่าวของเราได้เดินทางไปพูดคุยกับพ่อ
และแม่ของเด็กหญิงวัยสามขวบนี้
ที่บอกว่าโอ้โหทำเรื่องร้องเรียนไปถึงโรงเรียนแล้ว
ว่าทำไมถึงไม่ดูแลเด็กในโรงเรียนให้ดี
ก็น้องคนที่แทงอะค่ะอยู่อนุบาลสามก็เป็นเด็กพิเศษไง
ครับน้องเขาใช้ดินสอแทงตาเด็กหญิงนะ
แทงตาเด็กหญิงคนนี้นะฮะก็คงแบบไม่ได้ตั้งใจจะแทงจะทำร้ายหรอกฮะ
แต่อาจจะเล่นหรือจะอะไรกันก็ตามนะฮะ
แต่ว่าพ่อของเด็กหญิงก็คือจ่าสิบเอกวีรชัยยืนยาวเนี่ย
บอกว่าโอ้โหต้องไปเอาเรื่องกับทางคุณครูทางโรงเรียนด้วย
แต่ตอนนี้ทางโรงเรียนยังนิ่งเฉยอยู่เลยนะครับ
แล้วผู้สื่อข่าวของเรานอกจากจะไปคุยกับพ่อของเด็กน้อยแล้ว
ก็ยังได้พบกับเด็กน้อยอายุสามขวบนะครับ

ไม่ร่าเริงฮะต้องให้แม่อุ้มตลอดเวลานะครับ
แล้วก็น้องต้องสวมแว่นตากรองแสงตลอดเวลานะ
เพราะไม่สามารถมองหรือใช้สายตาด้านขวา

ผู้เป็นพ่อเล่าให้ฟังบอกเหตุการณ์เกิดขึ้น

เพราะว่าลูกกลับมาจากโรงเรียนก็ไม่ร้องไห้
หรือไม่มาบอกว่าถูกเพื่อนหรือรุ่นพี่แกล้ง
กระทั่งวันต่อมาลูกมีอาการตาแดงตาขวา
แล้วก็โอ้โหปิดตาตลอดเวลาไม่ยอมลืมตาเลยนะครับ

สังเกตเห็นว่าลูกตาดำมันเหมือนมีแผลเป็นทางยาว

ก็เลยไปสอบถามกับครูประจำชั้นครูประจำชั้น
ครูก็ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
เพราะว่าในชั่วโมงเรียนก็เห็นเด็กในห้องเล่นกันตามปกตินะครับ
แต่ทางครอบครัวก็เอกใจก็เลยพาลูกไปหาหมอ
โอ้โหคุณหมอนะพอเห็นอาการเด็กนะ
รีบพาเข้าห้องผ่าตัดทันที

และต้องเปลี่ยนกระจกตาเลนตา
เพราะไม่เช่นนั้นมีสิทธิ์ที่ดวงตาจะติดเชื้อ

พร้อมกับตอนนี้พ่อบอกว่าต้องไปหาคำตอบว่าเกิดอะไรขึ้น
ลูกอยู่ในห้องเรียนชั้นอนุบาลหนึ่ง
และพอหาคำตอบไปมาก็พบว่า
มีนักเรียนรุ่นพี่คือชั้นอนุบาลสองเป็นเด็กพิเศษ

และเด็กคนนี้จู่ไม่รู้คิดอะไร
ใช้ดินสอเนี่ยคุณแทงเข้าไปที่ลูกตาข้างขวาของลูกสาวเขาทันทีนะฮะฟังเสียงผู้เป็นพ่อเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ถามจากครูประจำชั้นเพิ่นเนี่ยก็คือใช้คำว่าประมาณว่า
มือหนึ่งจูงอีกคนนึงอีกมือหนึ่งอุ้มอีกคนนึง
ก็คือในชั้นเนี่ยมีสิบหกคน
ผมไม่ได้ปิดกั้นนะครับในการที่ว่าเอาเด็กพิเศษหรือว่าเด็กปกติมาเรียนรวมกันเนี่ย
แต่ผมสงสัยอย่างเดียวว่าการบริหารจัดการในเมื่อคุณสามารถเอาเด็กพิเศษหรือเอาเด็กปกติมาเรียนรวมกันแล้วเนี่ย
การบริหารจัดการของคุณเนี่ยมันมันได้ขนาดไหนนะครับ
ขนาด ประกัน เรายังได้ติดต่อเองนะครับ แทนที่จะเป็นสถานศึกษาเนี่ย ในในส่วนที่ประกันของเด็กเนี่ย ก็คือ
มันมันไม่ได้ใช่จำนวนเงินที่เยอะแต่แต่การเยียวยาหรือการเอาใจใส่ของของบุคลากรของสถานศึกษาเนี่ยมันต้องดีกว่านี้นะครับ
อยากให้ลูกเนี่ยกลับมาเป็นถึงไม่ปกติ
แต่ก็ให้ดีที่สุดนะครับ

ก็คือแล้วแล้วแต่ในส่วนที่จะเยียวยาได้นะครับ

บอกว่าตอนนี้ต้องลาออกจากงานมาดูแลลูกเลยนะครับ
เพราะห่วงลูกนะครับเพราะว่าห่วงอนาคต
ดวงตาของลูกจะมองไม่เห็นนะครับ
ผู้เป็นแม่ก็ได้คุยกับผู้สิทธิ์ข่าวของเราเหมือนกันนะครับ
ครอบครัวตอนนี้ได้มีการเจรจา
นี่ผู้เป็นแม่นะได้พูดคุยกับผู้สิทธิ์ของเราเหมือนกัน

ครอบครัวตอนนี้ได้เจรจาพูดคุยกับทางโรงเรียน
ผู้ปกครองของเด็กที่ทำร้ายลูกสาวแล้วนะฮะ

ข้อเรียกร้องที่เรียกค่าชดเชยเยียวยาไปสี่แสนกว่าบาทนะคุณ
เพราะคำนวณจากเรื่องของการรักษาแล้วนะฮะ
ก็ปรากฏยังไม่ได้ความอะไรเลยนะครับ
ทางโรงเรียนก็บอกว่าเดี๋ยวต้องรอให้ผู้มนวยการโรงเรียนตัดสินใจ

ตั้งแต่ ยี่สิบ กันยาตอนนี้มันวันที่เท่าไหร่แล้วฮะ

สิทธิ์ลงพื้นที่ตรวจสอบเพิ่มเติมที่โรงเรียนที่เกิดเหตุนะครับ
พบกับทางภูมิในการโรงเรียนบ้านคำเนียม
ผู้มนวยการเปิดเผยบอกว่าวันเกิดเหตุ

ทางโรงเรียนก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลกันธรารม
แต่คุณหมอไม่เห็นบาดแผลในวันนั้น
เห็นร่องรอยการบาดเจ็บก็เลยให้กลับบ้านไปก่อน
พอวันรุ่งขึ้นพอรู้ว่าเป็นการเกิดอุบัติเหตุ
ถูกดินสอกรีดเข้าไปในดวงตา
ก็มีการรีบนำส่งโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์
อุบลราชธานีให้หมอทำการผ่าตัดทันทีนะครับ
และระหว่างที่เด็กรักษาตัวอยู่ทางคุณครูของเรียนก็ไปเยี่ยมนะฮะ
แต่ทางโรงพยาบาลขอให้งดเยี่ยมก่อนนะคุณ
เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า พักรักษาตัวอยู่โรงพยาบาล หกถึงเจ็ด วัน

คุณครูก็ไปเยี่ยมผูกแขนเรียกขวัญ

คือพ่อของเด็กก็บอกว่าคุณครูก็มาจริง

แต่สิ่งที่ต้องการคือการชดเชยเยียวยา

ใช่ค่ะรวมถึงเรียกเงินไปสี่แสนกว่าบาทด้วยอะครับอืมเนี่ย

ยังไม่แล้วเสร็จเลยตกลงกันไม่ได้เลยนะครับ

ทั้งฝั่งผู้ปกครองของเด็กที่มาทำร้ายนะ

บ่ายโมงเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรารอดูความคืบหน้าด้วย

แต่เป็นอุทาหรณ์นะให้คุณครูดูแลเด็กให้ดีนะ
ใช่ค่ะบางทีแบบครูหนึ่งคนไงแล้วเด็กหลายคน
บางทีเขาเล่นกันอยู่เราไม่รู้จริงนะคะ